มีเพจเขาชื่อเพจควายหลุดถนนใช่ไหม อันนี้ของจริงใช่ไหม
แต่นี่ควายหลุดถนนจริงวิ่งบนถนนในกรุงเทพ
แล้วก็ควิดคนฮะควิดคนที่กำลังข้ามทางม้าลายอยู่ด้วย

คนที่ถูกควิดบาดเจ็บเลือดไหลนองเลยนะครับ

มันมายังไงเนี่ย นะคุณเห็นคนข้ามถนนอยู่ไหมฮะนี่อยู่ อืม
อยู่มันพุ่งเข้ามาขวิดเลยอะ เออ ครับ คือภาพมันอาจจะฟุ้งๆเบลอๆหน่อยนะแต่เห็นชัดเลยอะว่า นั่นอะตัวดำๆเนี่ยควายดูสิมาพุ่งขวิดตรงเนี้ย เออ แล้วมันก็เนี่ยขวิดไปขวิดมาขวิดซ้ำอยู่ผู้หญิงคนนี้พยายามใช้
เท้าเนี่ยถีบนะคุณนะไม่ให้โดนขวิดซ้ำแบบนี้นะครับ
เนี่ยเจ้าควายมันหลุดมาจากไหนไม่รู้ฮะ

แล้วเขาล้มก็มาควิดซ้ำหลายครั้ง
คนที่ขับรถอยู่ที่มีกล้องหน้ารถ

มันวิ่งไล่จะควิดจะชนคนที่มาช่วยด้วยนะฮะ
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้นะครับ

แล้วก็บอกไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ในกรุงเทพมหานครกลางทางม้าลายเลยนะฮะ
เจ้าของคลิประบุเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นในวันที่ แปด ตุลาคมเวลาประมาณ หกโมงเย็น
บริเวณทางม้าลายตรงนี้แถวลาดกระบังซอยยี่สิบหกนะครับ
ไม่รู้พี่ในภาพเป็นยังไงบ้าง
แต่เห็นมีเลือดออกด้วยนะแล้วก็กู้ภัยรับตัวไปแล้ว
ต่อมามีคนมาอัปเดตในคอมเมนต์เพิ่มเติม
บอกว่าหญิงที่ถูกควายขวิดเนี่ยเป็นคุณป้าแล้วนะคุณอายุห้าสิบแปดปีเสียเลือดมากเพราะว่าถูกขวิดเข้าจุดสำคัญบริเวณขาฮะหลังเกิดเหตุถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ที่สำคัญกว่าก็คือตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
โลกโซเชียลยังมีการเผยแพร่คลิปเพิ่มเติมด้วยนะครับ
บอกว่าก่อนที่เจ้าควายตัวนี้จะไปควิดคนข้ามถนนจนได้รับบาดเจ็บ
นี่คุณ เขาแหลมเลยนะ
แล้วมันอารวาสอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ตรงปากซอยลาดกระบัง ยี่สิบหก มาก่อนในช่วงเย็น

ชาวบ้านหนีได้ทันช่วยกันไล่ได้
โดยพยายามต้อนให้ควายเข้าไปในซอย
แต่มันไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยนะคุณ
มันก็ยังอารวาสมันยังดุอยู่นะฮะ

ช่วยกันหน่อยช่วยกันไล่ต้อนหน่อยไม่ให้มันออกมานะครับ
จากนั้นมันวิ่งตะเลิศไปที่ถนน
แล้วก็ก่อเหตุตามที่เห็นในคลิปแรก
ที่มันไปควิดคนที่กำลังข้ามถนนตรงทางม้าลายนะครับ
ต่อมาถามว่าแล้วควายตัวนี้เป็นไงต่อ
ชาวบ้านช่วยกันไล่ต้อนควายอีกครั้งนะฮะ

ตรงนั้นมันมีทุ่งย่าและห่างจากพื้นที่ชุมชน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำกำลังเข้ามา
ควบคุมควายตัวนี้ไว้ได้นะครับ

เจ้าของควายบอกว่าซื้อควายตัวนี้มาจากย่านบางพลีครับ
เนื่องจากเจ้าของเดิมจะขายให้โรงฆ่าสัตว์
ซึ่งเขาเห็นว่าควายกำลังท้องอยู่
ก็เลยสงสารซื้อมาเลี้ยงไว้ที่บ้านในซอยกิ่งแก้ว สี่สิบห้า

มันไม่คุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ที่บ้านของผม
มันเลยตกใจฮะวิ่งตะเลิศออกมาจากบ้าน
วิ่งมาเป็นระยะทางประมาณกิโลกว่า
โดยเจ้าของควายก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหาย

ให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่ควายหลุดถนนจริงนะคุณนะ